ทีมข่าวของเราไปที่สอนอบางยี่ขันนะคะ

เขาบอกว่าถูกผู้ชายไม่รู้ชื่อนามสกุล
อายุประมาณเจ็ดสิบปีจับก้น

เขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว

เขาบอกว่าอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ก็เลยต้องไล่ให้ลงจากรถ
แล้วก็เนี่ยจะเอาบันทึกประจำวันเนี่ย

เนี่ยนะคะแต่ที่สอนอบางยี่ขัน

ถ้าจะแจ้งความดำเนินคดีก็ทำได้นะคะ

ไปแจ้งความดำเนินคดีได้

คุณตาถูกชกไปด้วยไงก็ถูกทำร้ายร่างกายไง

เนี่ยทำร้ายร่างกายมันแจ้งความได้นะคะ

ไปหาคนที่เป็นคนถ่ายคลิปเลย

ตกลงข้อเท็จจริงขณะเกิดเหตุ

มันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับ

เหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนะครับ

แต่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง

เพราะคุณตาขึ้นรถไปพร้อมกับเธอ
เจอกับโชเฟอร์และกระเป๋ารถ

กระเป๋ารถเมย์ตะโกนบอกให้ชิดใน
แต่ด้วยความที่ชายคนนี้มีอายุมากแล้ว

จากนั้นกระเป๋ารถเมย์ก็เดินไปเก็บเงินผู้โดยสารคนอื่น

เมื่อเห็นว่าชายคนนี้ไม่ยอมขยับไม่ยอมชิดใน

อยู่ดีปรากฏว่ากระเป๋ารถเมย์คนนี้

เดี๋ยวลองฟังช่วงนี้ที่ผู้เห็นเหตุการณ์

มาถึงตัวคุณลุงอีกรอบนึงเขาพูดว่าบอกให้ชิดในเข้าไปไง
ซึ่งข้างในมันก็แน่นแล้วค่ะ ก็เลยเขาก็เลยว่า
เขาก็เลยยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็จับจับเบาะ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ กระเป๋ารถเมย์ก็ไม่ยอมก็ยืนยืนด่าลุงว่า
บอกให้เข้าไปทำไมไม่เข้าไปอะไรอย่างนี้
ยื่นชิ้นในเข้าไปเลยนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลย คุณลุงเขาบอกว่า ก็มันยืนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยว่าเงียบไปพักหนึ่งแล้วเขาก็เดินเดินผ่านหน้าคุณ
ก็เหยียบเหยียบแบบตั้งใจเหยียบอะเหยียบเท้าคุณลุงอะค่ะ
คุณลุงเขาก็เลยพูดว่า เอามาเหยียบเท้าทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ไปไหนนะกระเป๋ารถเมย์ก็ยืนมองหน้ายืนจ้องหน้าค่ะ
ยืนประชันหน้ากันเสร็จแล้วก็
คุณลุงก็เลยพูดว่า เป็นอะไรเนี่ยมายืนเหยียบเท้ากูแล้วก็มายืนมองหน้ากูอีก
เขาก็เลยไล่ลงเลย ลงไปเดี๋ยวนี้เลย กูบอกให้ลงไป
คุณลุงก็บอกว่าจะลงไปได้ยังไงก็จ่ายค่ารถเหมือนกับคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จ่ายค่ารถเหมือนกันกับคนอื่นคุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมลง
ในเมื่อผมเป็นผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พักนึงเขาก็บอกว่าก็กูสั่งให้ลงก็ลงไปสิ

เท่านั้นเองค่ะคนขับรถเมย์เขาก็จอด
จอดรถแล้วก็ ลงมาก็กระชากคอ เราก็ต่อยไปสองที
แล้วก็ คุณลุงเขาก็ปัด แล้วก็ คนขับรถเมล์ก็พูดว่า
กูขับรถมาเหนื่อยแล้วยังต้องมาเจอคนแก่แบบมึงอีก
พูดก็ไม่พูดก็ไม่รู้จักฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ไปนั่งที่ แล้วคน ที่เป็นกระเป๋ารถเมล์เขาก็ไล่ลุงอีก
บอกว่าลงไปเลยเนี่ยเขาก็เปิดประตูไว้อย่างเงี้ยค่ะเปิดปิดเปิดปิด
คุณลุงก็ไม่ลงพอจนจะไปถึงผ่านไปแค่ป้ายเดียวค่ะ
เขาก็เบรกรถหัวทิ่มเพราะว่าตลอดทางเขาก็เถียงกันว่าให้ลงอะไรอย่างเงี้ย
คนขับรถเมย์ก็เบรกหัวทิ่มจนผู้โดยสารในรถเนี่ยร้อง
เพราะว่าแบบมีแต่ผู้หญิงอะค่ะมันไม่ได้มีผู้ชายเยอะนะคะ
มันมีผู้ชายแค่ สามสี่ คนมันมันยิ่งกว่าในคลิปอะค่ะ
แล้วก็เลยโมโหด้วยแล้วก็เลยถ่ายเลย
แล้วก็น้องข้างหลังบอกพี่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอา
กล้องลงนะเพราะว่าหนึ่งคือมัน มันรุนแรงอะมันแบบเราก็แอบแอบถ่ายเราก็ไม่กล้าถ่ายหรอกนะ
คือน่าจะตรวจฉี่ด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วอะคือมันมันเย็นแล้ว
อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนถึงขนาดแบบเออต้องมาทำอะไรรุนแรงเนี่ยค่ะ

ก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
คือกระเป๋านี่ไม่ใช่แค่คนเดียวโชเฟอร์ยังจอดรถลงมาจัดการกับคุณลุงด้วยนะครับ
เธอยังบอกว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงแล้วมันรุนแรงกว่าในคลิปนะครับ

นะฮะก็ไม่เข้าใจว่าเออถ้าเหนื่อยจริงเนี่ย
ขับรถมาทั้งวันก็จริงแต่ว่าต้องใช้พฤติกรรมรุนแรงกับผู้โดยสารขนาดนี้เลยเหรอ
โดยหลังจากที่ชายสูงอายุลงจากรถไปแล้ว
ก็ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าโชเฟอร์กับกระเป๋ายังบ่นตลอดทาง

ยังพูดจาไม่สุภาพกับผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่ด้วย
มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยถึงขั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนะ
เขาทนไม่ไหวเขาจะลุกไปทำร้ายคนขับเลยนะ
แต่ว่าแฟนสาวเนี่ยเขาดึงเอาไว้เขาห้ามเอาไว้
แฟนสาวของผู้ชายคนนั้นเนี่ยเพราะไม่อยากให้มีปัญหาแล้วเรื่องบานปลาย อืม
ตลอดทางเขาก็จะพูดแบบว่าไม่อยากจะรับคนแก่ก็เป็นแบบนี้
แม่งงี่เง่าพูดก็ไม่รู้จักฟัง
ครูบอกให้เดินก็ไม่เดินอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่าเขาก็เหมือนจะลุกขึ้นไปต่อย

อารมณ์มันก็จะแบบว่าแบบเฮ้ยมึงทำเกินไปเปล่าอะไรเงี้ย
เพราะว่าเหมือนขาคุณลุงเขาจะไม่ดีอะ
เหมือนเขาก็เดินไม่ค่อยจะได้อยู่แล้ว

พอผ่านไปแต่ละป้ายก็จะมีรถผู้โดยสารขึ้นมาใช่ไหมคะ
เขาก็จะด่าทุกคนเลยที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู

เข้าใจอารมณ์คนแบบขึ้นรถเมย์มาแล้วยังไม่ก้าวป่ะ

บอกว่าอย่ามายืนตรงนี้

ขยับเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พักก็มีน้องผู้หญิงสองคนเดินขึ้นมา
เขาก็บอกว่าเขาก็มองมองเลย
เพราะว่าน้องคนนี้เกาะตรงประตูแต่ว่า

เขาก็มองเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่เก็บตังค์นะ

หนูเดินเข้าไปไม่ได้มันไม่มีที่นั่งอะค่ะพี่

ทำไมไม่มีกระดูกเหรอไม่มีกระดูกสันหลังเหรอ

ทุกคนในรถก็เลยบอกเฮ้ยทำไมพูดจาแบบ
ผู้โดยสารคนนี้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่า

ก็ทำได้แค่อดทนนะฮะรอให้ถึง

แล้วก็ส่งให้เพจดังทางสังคมออนไลน์

และหากมีการตรวจสอบเรื่องนี้กันขึ้นมาตัวเธอก็พร้อมจะไปให้ปากคำเป็นพยานให้กับ คุณตาด้วย มีผู้โดยสารอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับได้โพสต์ข้อความเอาไว้เช่นกันเล่าว่าเธออยู่ในช่วงด้านหลังรถ ค่ะ
ขณะนั้นผู้โดยสารแน่นพอสมควรแต่ได้ยินเสียงเออะโวยวายอยู่ที่ด้านหน้ารถโดยมีเสียง
ด่าไล่ลงจากรถและมีการถกเถียงกันตามที่เห็นในคลิป ส่วนจะมีการทำร้ายร่างกายคุณตาด้วย
หรือไม่เธอไม่เห็นเหตุการณ์เรื่องนี้แต่ยอมรับว่าทั้งกระเป๋ารถเมย์รวมทั้ง
และเบรกอยู่บ่อยครั้งจนคนที่อยู่บนรถหวาดกลัวและทยอยกันลงตลอดทาง
ซึ่งในระหว่างนี้ก็มีวัยรุ่นชายอายุประมาณยี่สิบห้าปีไม่พอใจคนขับที่ขับรถกระชาก
พุ่งไปชกคนขับด้วยแต่แฟนของวัยรุ่นคนดังกล่าวได้ห้ามไว้ก่อน
ส่วนกรณีที่กระเป๋ารถเมย์อ้างว่าคุณตาไปจับก้นเขา จึงต้องเหยียบเท้าคุณตา
ส่วนตัวมองว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะคุณตาดูแล้วเป็นผู้สูงอายุอายุมากด้วย
เดินกระเพกตั้งแต่ตอนขึ้นรถมาแล้ว
ระหว่างทางกระเป๋ารถเมคันนี้ก็มักพูดตลอดทางว่าคนแก่เนี่ยชอบสร้างปัญหาทุกครั้ง
แล้วพอคุณตาไม่ชิดให้ก็เลยเกิดเรื่องขึ้น นี่แหละ อืม เนี่ย